มวยไทยไฟเตอร์ Welcome back to ไทยรัฐ.
มวยไทย Fighter This is the pre-event. เริ่ม

คนนี้นะครับชกมาแล้วหนึ่งร้อยไฟล์นะครับ
ชนะ หกสิบเจ็ด ไฟต์เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้
สามสิบสอง ไฟต์ครับ Fighting out of the

สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพชรดำเพชรนพเก้า
ดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ

จังหวัดเชียงใหม่นะครับชกมาแล้ว
แปดสิบสอง ไฟต์ชนะ ห้าสิบ ไฟต์
เสมอ สี่ ไฟต์และแพ้ ยี่สิบ

จากเชียงใหม่โปรวินส์

ประตูขอบคุณครับ
ยอดดอยแก้วสำริด เดินทาง

ว่าเพชรดำเดอแดนลำดวนครับ
คู่นี้เป็นการพิสูจน์กันระหว่างมวยหมัดกับมวยเข่าแล้วครับ
ยอดดอยนั้นมีหมัดที่อันตรายจากอมก๋อยครับ
ส่วนเพชรดำนั้นมีเข่าที่อันตรายครับ
นี่เป็นศึกแชมป์ชนแชมป์อีกหนึ่งคู่ครับ
และเป็นคู่มวยในฝันที่ใครหลายคนเขาอยากดู
ทางด้านยอดดอยแก้วสำลิดเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์ให้ตัวเองเป็นแชมป์มวยรอบครับ

สุชาติชาดาครับจากอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษยี่สิบเก้า ปีครับ
สูงหนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนติเมตร
ฟอร์มหลังชนะหนึ่งแพ้สองครับ
จากค่ายมวยเพชรนพเก้าหรือว่า เด๋อแดนลำดวนนะฮะ
เป็นแชมป์รุ่น ห้าสิบสอง กิโลกรัมครับ
ส่วนทางด้านยอดดอยครับกะเหลี่ยงพันดุครับ
จากอมก๋อยเชียงใหม่นายแชวากิจการถาวร
วัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับ สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตร
สามฟอร์มหลังชนะรวดทั้งสามไฟท์ครับ
จากค่ายมวยแก้วสำลิดโดยพ่อเลี้ยงศรีเมืองสิงห์สวนเงิน
วันนี้น้องเอ็มกับน้องไอซ์ไม่ได้เดินทางมาแล้วครับ
และที่สำคัญพ่อเลี้ยงศรีเมืองสินสูญเงินก็ไม่ได้เดินทางมา
ปล่อยให้ทีมงานนั้นคุมยอดดอยมาเองครับ
ส่วนมุมน้ำเงินนี่มีคุณเสียเดอครับ
แดงลำดวนขึ้นไปถอดมงคลให้กับธนาเพชรดำเพชรนพเก้า
ต้องบอกว่าสมัยที่รุ่งฮอตนี่
ยอดดอยยังไม่หัดมวยเลยครับ อ่า
เพชรดำนั้นต่อยเป็นคู่เอกแล้วครับ
แต่ตัวเขาเองนั้น
ขยับเข้ามาพยายามจะสวน

หนึ่งสองโอ้ยพยายามจะสวนด้วยหมัด

ครับคนละดอกคนละทีแม่คิดถูกคิดผิดครับมาดวนหมัดกับยอดดอย
ปลายนี่ไว้ใจได้ครับแต่ต้นต้องยอดดอยเลยครับ
พร้อมจะเช็คบินคู่ต่อสู้ได้ทุกเมื่อครับมวยอาวุธหนักแบบนี้
พยายามจะเล่นงานฐานล่างเหมือนกันครับ
โอ้แล้วดื้อครับยอดดอยเสยอัปคัตพยายามจะเจาะล่าง
ขวาของทางด้านเพชรดำลงล่างอีกทีครับ
ปักหลักชวนทะเลาะเลยครับ
หมายมาจองซุปเปอร์ไฟเตอร์หรือเปล่าครับ
โอ้โห พยายามจะปักศอกสวนแล้วเพชรดำ เออ

เล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าและเสยอัปคัต
เอาละครับ แม่ไม่มีอาการให้เห็นครับเพชรดำ
มาเลยครับชวนรุ่นน้องนั้นท้าดวลชวนแรก
ยอดดอยซ้ายวัดระยะแล้วทิ้งด้วยมัดขวา
ดำปักด้วยศอกขวา โอ้ยดูครับ มาครับยอดดอยลงล่างพยายามจะปักหลังบวกมาหมัดกับศอกครับ โอ้โหได้เสียวด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
เอาละครับ คุณทีผมทีมา ศักดิ์ศรีของรุ่นพี่ไม่เกรงรุ่นน้องเลยครับ

โอ้อย่ากระพริบตาครับนี่คือยกแรกเท่านั้นครับ

ด้วยอัปเปอร์คัตขวาครับยอดดอยผลักออกมา เพชรดำง
ไม่ออกครับยอดดอยลงล่างหลุด

โอ้โหต้องบอกว่าเดือดจริงครับ
ว่าเมื่อสักครู่นี้หลังจากผ่านไปเพียงยกแรก

เพราะเห็นเกมการต่อสู้ของทั้งคู่แล้วต้องตบมือให้เลยครับ
คนละดอกคนละทีไม่มีใครยอมใคร
เพชรดำก็โดนครับแต่ยิ่งโดนนี่แกยิ่งเดินครับ

พยายามเสยอัปคัดทิ้งด้วยมัดขวา
บอกว่าเป็นคู่มวยที่ไม่เคยเอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดูครับ
พยายามจะปักศอกสวนเหมือนกันครับเพชรดำ
นี่ครับจังหวะเสยอัปคัดยังวืดครับ
เอาละครับตามต่อยกที่สองครับคู่รองของรายการ
ครับเดี๋ยวดูครับทนได้หรือไม่ได้ครับเพชรดำ โอ้
ดำพยายามจะเล่นงานฐานล่างเหมือนกันครับ
ซ้ายของยอดดอยปากหลักแรกเลยครับพยายามจะเสยอัปคัต
มาแล้วครับเพชรดำ แม่เลือดทะลักแล้วครับ
บริเวณโพรงจมูกของชนะเพชรดำ เพชรดำเบียดเข้าหาเลยครับ
ปกติแล้วเราจะเห็นว่ายอดดอยนั้นเป็นฝ่ายเบียดเข้าหา
คู่ต่อสู้ครับแต่วันนี้มาดูครับเพชรดำเบียดเลยครับ
มีปัญหาหรือเปล่าครับยอดดอย เตะขาคนอื่นได้วันนี้เพชรดำเอาระบบ
เกลือจิ้มเกลือแล้วก็ตาต่อตาฟันต่อฟันเลยครับ
ใบหน้าของยอดดอย มาแล้วครับ พยายามจะเสยอัปเปอร์คัต
แต่เพชรดำนั้นถึงตัวพยายามจะสวนด้วยศอกขวา
โดนศอกครับอัปคัดขวาดึงได้ทิ้งด้วยศอกขวา
เพชรดำเอาคืนมาครับโอ้โหยังโดนฮุกซ้าย
แม่บรรยายไม่ทันครับสรรพคุณของทั้งคู่
โหพยายามจะสวนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับเพชรดำ
ต้องบอกว่าหายใจเป็นเลือดเลยครับเพชรดำ
โอ้ชกทีไรดีต้องมีเลือดกลับบ้านครับ
แกเป็นนักลงทุนครับ
บนใบหน้านี่ต้องบอกว่ามองไม่เห็นเลยครับว่าแผลเก่าแผลใหม่
ถ้าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นี่ต้องบอกว่าเป็นผู้นำเลยครับ
ทางด้านเพชรดำจิ้มลำตัวเอ้าโอ้ย มาบวกสู้ศอกต่อศอก
มาเลยครับปักหลักซัดกันเลยครับ แลกกันคนละดอกคนละทีเลยครับ
ศอกใคร ใครดีใครอยู่โอ้และเพชรดำประเภทซาดิสอยู่แล้วครับ
นี่แหละครับแม่พี่นี่เก่งตั้งแต่น้องยังไม่หัดมวยครับ โอ้ เดือดจริงๆครับ
ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหเสียงตบมือเมื่อกี้ครับ
หมดยกนี่เสียงตบมือลั่นสนามเลยครับ โอ้โห แฟนมวยตะโกนว่าดูเดือดแห่งปีครับ
โอ้โหหลายคนชมเลยครับ ผ่านมาทางผู้บรรยายเลยครับโอ้โหแล้ว
บริเวณแว่นของผู้บรรยายที่ต้องบอกว่าเลอะไปด้วยคราบเลือดของเพชรดำเลยครับ
นี่ครับจังหวะทิ้งด้วยมัดขวาของยอดดอยวืดแล้วเจอตัดล่างสวยงามครับดอกนี้
ช่วงแรกนี่ต้องบอกว่าบริเวณโพงจมูกของเพชรดำครับเลือดทะลักออกมา
แต่หลังจากนั้นครับบริเวณน่าจะระหว่างคิ้วนะครับ
เอาละครับยังมีเวลาให้กับยอดดอยอีกหนึ่งยกครับ

โอ้โหต้องมาจับตาดูเลยครับ
ขนาดไหนครับแต่เจอศอกของเพชรดำคนนี้แหละครับถึงกับสุดครับ ครับมาดูครับวัยสามวัยเกือบสามสิบปีแล้วนะครับ
ทางด้านเพชรดำโอ้ย เอาละครับโอ้ยพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาครับยอดดอย
ไม่มีใครหนีใครครับ เพชรดำเบียดเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาสู้
โอ้เน้นที่หมัดขวาแต่เจอเสยอัปคัตมีศอกซ้าย ขยับมา
พยายามจะฟันด้วยศอกขวาครับยอดดอย ยอดดอยนี่เจอระยะประชิดนี่ลำบากครับ
เพชรดำแกพยายามจะเบียดเข้ามายอดดอยจิ้มลำตัวงัดด้วยอัปเปอร์คัตขวาจิ้มด้วยซ้ายตรง
ทิ้งด้วยหมัดขวาตรงเลยครับทางด้านเพชรดำ โอ้พยายามจะไม่อยู่ห่างนะครับ
ไม่อยู่ในระยะหมัดของยอดดอย และเป็นฝ่ายเบียดเข้าหารุ่นน้องเลยครับเพชรดำ
ลำตัวสลับใบหน้า เอาเป็นว่าใครน็อกใครดีกว่าครับชั่วโมงนี้
ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกเลยครับ ใครโดนมีสิทธิ์ลงเปลด้วยกันทั้งคู่ครับ
ยับเข้ามาอย่าช้าครับทางด้านยอดดอย ทิ้งด้วยศอกซ้าย
เพชรดำจามด้วยศอกขวาครับ กดคอเลยครับ
ซ้ายนั้นวัดระยะค้ำไว้เลยครับดูครับแกค้ำไว้เลยครับซ้าย
ทิ้งด้วยหมัดขวาเสืออัปคัตทิ้งด้วยหมัดขวาทิ้งด้วยหมัดขวายอดดอยปักด้วยศอก ทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้

ประมาทครับมวยหมัดอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เขาสร้างประวัติศาสตร์มาหลายต่อหลายครั้งแล้วครับ

ปลายเท้าชนปลายเท้าวางด้วยแข้งขวาครับเพชรดำ
โยกมาพยายาม

แล้วปักด้วยศอกขวาปักด้วยศอกขวา

เอ้าดึงไม่พ้นแต่ยังดึงแล้วคืนโอ้ย
เบียดค่อนข้างเลยครับ
ต้องบอกว่าไม่ได้พูดไม่สุภาพนะครับ

โอ้โหสุดโต่งเลยครับคู่นี้
โอ้โหผมขอคาราวะครับหัวจิตหัวใจของทั้งคู่ครับ
สร้างความสนุกสนานให้กับแฟนมวยที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทางบ้านแน่นอนครับ
นี่คือสมกับเป็นคู่มวยในฝัน
ที่หลายๆคนนั้นต้องการชมแล้วครับพยายามจะปักด้วยศอกขวาและทิ้งด้วยหมัดขวาครับ
ศอกส่วนตัวเพชรดำนี่พยายามจะบอกว่าเขาไม่ใช่คลื่นลูกเก่าครับที่จะให้คลื่นลูกใหม่ผ่านง่าย
ง่ายครับวันนี้เขาพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าการจะผ่านเพชรดำครับ มาต้องแลกมาด้วยชีวิตเลยหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูกัน
ไม่ใช่ถ้าพูดภาษามวยบอกว่าผมไม่ใช่บันไดผุๆเลยครับ
คนที่จะผ่านเพชรดำได้นี่เหมือนกับสอบผ่าน ระดับปริญญาโทเลยครับ จะขึ้นปริญญาเอกต้องผ่านครับนี่ครับคนนี้ครับ
หลายคนบอกว่า พื้นที่ของยอดดอยนั้นหมดลงแล้วครับ
ต่อไปนี้เป็นพื้นที่ของเพชรดำและมาพิสูจน์คำพูดของแฟนมวยหลาย ๆ คนครับ
เสยอัปคัดของยอดดอย

เสียบซ้ายอีกทีครับ อ้าวโอ้ยแล้วเด้งด้วยเข่าขวาอาแล้วครับ
เป็นพื้นที่ของเพชรดำจริงหรือเปล่าครับ

เสียบด้วยเข่าขวา เสียหลักไปนิดครับ

เพราะเลือดนั้นเยอะเหลือเกินครับหลายแผลครับ
โห ยังได้ครับ โอ้โห
แฟนมวยตุ้มตุ้มต่อมไปหมดแล้วครับหัวจิตหัวใจ

ยอดดอยเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวา
จังหวะที่เพชรดำพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเหมือนกันครับ

เอ้าฮุกซ้ายของยอดดอยบวกด้วยศอกซ้ายโอ้ยลื่นครับ ศอกขวาเติมเข้าไป ล็อกใน
กดลงมา โอ้มันจริงๆครับเดือดจริงๆ เพชรดอยเบียดเข้ามาพยายาม
ซ้ายแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาอ่าเพชรดำโอ้หมดยกครับอ่าเดือดจริงๆครับ โอ้เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผ่านไป
สี่ยกครับ กับคู่รองของรายการ โอ้โหสี่ยกที่ผ่านมานี่แทบจะไม่ได้

สนุกทุกยกเลยครับ ดูเดือดแห่งปีนี่

จังหวะสวนด้วยหมัดขวาของเพชรดำ

โอ้โหยอดดอยเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัด

โอ้แล้วศอกขวาของเพชรดำ

ดอยต่อยเพชรดำเตะ

แข้งขวาของธนาเพชรดำ

ไม่ใช่ของถนัดอยู่แล้วครับยอดดอย

พยายามจะถีบแล้วทิ้งด้วยมัดขวา
เพชรดำฉากเข้าไปพยายามจะสวน
แข้งจังหวะตั้งกำแพงของเพชรดำ

วางแข้งซ้ายสวยครับเพชรดำ

สียหลักไปเสียบด้วยเขาขวา
ดันออกมาครับยอดดอยวางด้วยแข้งขวาอีกทีครับเพชรดำ
โอ้โห ยอดดอยเบียดเข้ามา

เพชรดำล็อกล่างตี

ยอดดอยพยายามจะทิ้งไพ่ใบสุดท้ายครับ

โอ้นี่ครับแกยกขึ้นไปวางเลยครับ

โอ้โหเตะซ้ายดอกนี้ชะงักเลยครับ
มาบริเวณใต้ตาซ้ายของยอดดอยครับ

โอ้โหต้องบอก ต้องบอกว่ามีบาดแผลด้วยกัน ตะเกียงจะดับแล้วครับ
ทั้งคู่เลยครับ หมัดขวา

โอ้โหเดือดจริงครับ
เพชรดำเพชรนพเก้าครับ
กับยอดดอยแก้วสำลิด

โอ้โหจังหวะวางแข้งขวาของเพชรดำ
แล้วนี่ครับพยายามตัดล่างครับยอดดอย

บริเวณตาซ้ายของยอดดอยนั้นเกือบปิดเลยครับ

ไม่รู้ว่าไปโกรธกันมาจากไหนนะครับ

นิตยสารมวยชั้นนำของวงการ
รู้ลึกรู้จริง รู้เรื่องแชมป์ทุกเวที
อ่านนิตยสารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์

หนึ่งหมื่นบาท
พเก้า

คู่เอกยังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้านะครับ